ครับเดี๋ยวไปดูสถานการณ์การชุมนุมที่แยกดินแดงกันหน่อยนะครับ
คือก็ยังมีการชุมนุมกันอยู่ทุกวันนั่นแหละ ใช่ค่ะ
ช่วงนี้กรุงเทพก็ยังมีเรื่องของเคอร์ฟิลล์อยู่นะครับนี่เลยสามทุ่มแล้ว

หลังจากที่ตำรวจควบคุมฝุงชนนะคะได้ ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง
ให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะที่ไปรวมตัวกันอยู่ที่ซอยมิตรมัยตรี
ฝั่งตรงข้ามกับกรมดุริยางศิลป์ค่ะให้ขยับแนวออกนะคะ
เนื่องจากมีการทั้งจุดพลุแล้วก็มีการปาประทัดใส่ตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะ
ตำรวจก็ได้มีการขยับแนวออกมานะคะเห็นตอนนี้ค่ะ
ก็ตั้งแถวนะคะเพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ที่มีการรวมตัวกันเนี่ยขยับ ข้ามมานะคะก่อนหน้านี้ค่ะ
คุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยค่ะ
ได้มีการ ยิงกระสุนยางแล้วก็มีการยิงแก๊สน้ำตาใส่กลุ่มวัยรุ่นที่รวมตัวกันอยู่ทางฝั่งตรงข้ามกับกรมดุริยางศิลป์นะคะ
รวมถึงอ่ามีการประกาศให้สื่อมวลชนถอยร่นออกไปแล้วก็มีการยิงอ่า
กระสุนนะคะเพื่อที่จะส่งกระสุนยางค่ะส่งสัญญาณให้สื่อมวลชนเนี่ย
ถอยร่นออกมานะคะแต่ว่าขณะนี้นะคะได้ยินเสียงประทัด ยักษ์ดังมาต่อเนื่องเลยนะคะ
หลังจากที่กลุ่มวัยรุ่นได้ถอยร่นออกจากถนนมิตรมัยตรีมาขยับอ่า
ถอยออกมาใกล้กับแยกดินแดงค่ะสถานการณ์ตอนนี้นะคะ
แม้ว่าจะเข้าสู่ช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์แล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงตรึงกำลังอยู่ตรงถนนวิภาวดีอย่างเข้มข้นนะคะ
มีการจัดกำลังอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะคะทางฝั่งอ่า
กรมดุริยางศิลป์แล้วก็ทางฝั่งถนนมิตรมัยตรีค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะถ้าเราเห็นในระยะไกลเลยนะคะ
ก็จะมีทั้งรถควบคุมผู้ต้องขังผู้ต้องหาอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นค่ะ
เพื่อที่จะทำการกระชับพื้นที่เคลียร์กลุ่มวัยรุ่นให้ออกจากพื้นที่ตรงนั้นไปนะคะ
ซึ่งอ่าเหตุการณ์ตรงนี้นะคะก็คาดว่าจะมีการยืดเยื้อไปจนถึงอ่า
เวลายี่สิบสามนาฬิกานะคะก็เป็นเหมือนเดิมทุกวันค่ะ
คุณภาคภูมิเคยมาสอนค่ะก็มีการจัดกำลังตำรวจ
เพื่อที่มากระชับพื้นที่แล้วก็มีการคว่างปลาประทัดของกลุ่มวัยรุ่นค่ะ
ขอบคุณคุณสิริวัลนะครับ
สถานการณ์ล่าสุดการชุมนุมณตรงนี้วันนี้นะฮะ